ช่วงแม่สายมู คุณแม่นะคะหมอดูต๊อกแต๊ก เอ โฟร์ มานั่งตรงนี้ค่ะ
พร้อมแถลงไขค่ะ ดูดวงให้ภาพรวมของคนเจ็ดวันเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำนายทายทักกันค่ะว่า
คนเกิดวันไหนค่ะ ยืนสวยๆก็มีคนรวยมาเปย์ค่ะ
แต่ก่อนจะไปลุ้นกันว่าวันไหนที่จะมีคนรวยมาเปย์นั้น
ในช่วงแรกเราจะไปฟังหมอต๊อกแต๊ก เอ โฟร์
จับฉลากดูดวงรายวันประจำสัปดาห์นี้กันก่อนค่ะ คนแรกนะคะ
ก็คือดวงของคนเกิดวันศุกร์ค่ะนะคะ งานของคุณนะคะ
ค่อนข้างลงตัวดีค่ะ จากปัญหาที่มีมานะคะ
ถือว่าเรื่องดีๆค่ะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูมากๆ
แต่ว่าในเรื่องของการเงินค่ะยังต้องระมัดระวังนะจ๊ะ
เพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ต้องดูดีๆนิดนึงค่ะดวงความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ย
ก็เป็นช่วงที่แบบไปได้ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีความจุกจิกจุกจิกนิดนึง
แต่ว่าก็ยังไปได้ดีอยู่ มาต่อกันที่วันต่อไปดีกว่านะคะ
นั่นก็คือคนเกิดวัน พฤหัสบดีค่ะ
วีคนี้เรื่องของการงานนางเนี่ยนะคะ ปัญหายังมีอยู่นะ
ปัญหายังจุกจิกอยู่แล้วก็เรื่องบริวารค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันอาจจะมีทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดต้องแก้ปัญหาให้เขา
มีปัญหาโดนดุโดนว่าจากบริวารของเรา ดังนั้นต้องวางแผนจัดการบริหารได้ดีนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินเองก็ยังถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีอยู่นะ
รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าความรักของคุณเนี่ยในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ
ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ว่าก็ยังเอาใจส่งใจใส่กันอยู่นะคะ
ดวงคนต่อมานะคะนั่นก็คือคนเกิดวันเสาร์ค่ะ นี่คนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ
ในเรื่องของการงานในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ จะค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึง
เพราะว่างานลาดงานหลวงงานทุกอย่างงานแน่นไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณวางแผนไม่ดีเนี่ย
งานอาจจะพลาดหรืออาจจะพังได้ ส่วนเรื่องของการเงินเองต้องบอกว่าการเงินของคนวันเสาร์เองก็โอเค
ในในวีคนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะคะก็ถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ได้ไปเรื่อยๆ
แล้วก็เรื่องของความรักของคนที่มีคู่นะคะ ก็จริงๆเนี่ยให้ก็ให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องมือที่สามเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ เอาล่ะมาต่อกันที่วันต่อมาดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นวันอะไรนะคะ
นั่นก็คือคนเกิดวันอังคารค่ะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการงานของคนวันอังคารเนี่ยนะคะ
การงานในสัปดาห์นี้ดีนะ มีโอกาสได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายนะ
การงานลงตัวมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการเงินค่ะ
วีคนี้ก็เป็นวีคที่การเงินลงตัวด้วยแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไร
มีเกณฑ์ที่จะลงทุนและประสบความสำเร็จได้เงินได้โชคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รวมถึงเรื่องของความรักนะจ๊ะใครที่มีคู่อยู่แล้วนี่ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามอยู่นะคะ
เล็กๆน้อยๆยังไงต้องระมัดระวังอยู่ดังนั้นก็ช่วงนี้ก็ดูดีๆนะคะ
มาวันต่อไปดีกว่านะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เออ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ
แม่ต้องบอกเลยว่าการงานของคนวันพุธในสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างลงตัวและไปได้ดีมากๆ
และถึงแม้ว่าจะเป็นโควิดนะแต่ดวงของคุณมันจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
ถ้าคุณมีการเจรจาค้าขายหรือทำธุรกิจหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องต่างประเทศ
จะไปได้ดีมากๆ ส่วนเรื่องเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย
รายรับแน่น รายจ่ายก็แน่นพอกัน แต่ว่าในเรื่องของความรักค่ะ
ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ค่อนข้าง happy นะคะ
แฟนมาออกเอาใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าเข้าใจกันดีมากๆเลยนะคะ
เอาล่ะ มาวันต่อมาดีกว่านะคะ สองวันสุดท้ายนะคะ
วันนี้คือคนเกิดวันจันทร์ค่ะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ
การงานแน่น การงานดี การงานโดดเด่น และที่สำคัญเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันจันทร์ปากพารวยนะ
ใครที่ทำงานพิธีกรนะคะ ใครที่ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ค้า marketing พวกนี้นะคะ
นักลงนักร้องเนี่ยการงานการค้าการขายจะประสบความสำเร็จค่ะ
การเงินของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการเงินที่คุณได้มาเนี่ย
หมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ค่อนข้างดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ
ต้องบอกเลยว่าความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดต้องระมัดระวังอะไรรู้ไหม
ระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน
เรื่องใหญ่ๆไม่ค่อยทะเลาะค่ะ ส่วนใหญ่น้อยอกน้อยใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งนั้นเลยของคนวันจันทร์
มาต่อวันสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมขาดวงภาพรวมก่อนนะ
วันนี้นะคะนั่นก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
คนเกิดวันอาทิตย์นี้ต้องบอกเลยว่าการงานของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ งานแน่นเหมือนกันนะ งานเยอะ
และที่สำคัญนะคะในเรื่องของการเงินเองเนี่ยก็ยังมีตะกุกตะกักบ้าง
ยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ย
คนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้เริ่มไปได้ดีแล้ว
ส่วนใครที่โสดอยู่ช่วงนี้ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าพบรักบนโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ก็ดูดีๆละกันนะคะ เอาละค่ะ ใครที่กำลังรอฟังกันอยู่ว่า
คนเกิดวันไหนที่ยืนเฉยๆก็จะมีคนรวยมาเปย์ไปฟังกันค่ะ
นั่นก็คือคนเกิดวันพุธค่ะ คนวันพุธคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้คนโสดเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบรักเจอเจอ
และคนที่มีคู่อยู่แล้วแฟนก็เอาใจมาก
คำว่าเอาอกเอาใจมากเนี่ยอาจจะรวมไปถึงในเรื่องของการแบบว่า
ซื้อของให้อยากได้อะไรเขาก็เหมือนซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไร
มีฐานะมีเกณฑ์ตกถังข้าวสารอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นอันนี้เขาอาจจะแบบว่าถึงขั้นเปเลี้ยงคงเลี้ยงข้าว
Support อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่
ที่ยืนสวยๆ แล้วก็คนมีคนรวยมาเปย์ค่ะ อีกหนึ่งวันที่ไม่แพ้กันเลย
แม่ก็ต้องให้คุณเขาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคนเกิดวันจันทร์ค่ะ
สำหรับคนวันจันทร์นี้นะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า
การเงินการทองของเรามันก็ลงตัวใช่ไหมคะแต่ว่าแฟนของเราเขาก็ลงตัวเหมือนกัน
เขาก็อาจจะมามีจงมีจ่ายอะไรให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงความยินดีให้กับสองวันนี้นะคะ
ทั้งคนวันพุธและวันจันทร์ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีๆ แล้วก็ ห้า วันที่เหลือก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ
ก็มีสติเนาะแล้วก็ไปทำบุญอย่างที่บอกค่ะ รับรองว่าคุณปังรับอาทิตย์นี้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกอะโตขึ้นมาจะต้องแพทเชื่อว่าต้องมีผู้หญิงมาเปย์มัน
ทำไมอะ อ๋อตายละดูดวงไปอีกนู่นเลย เพื่อให้มันเกิดวันจันทร์
อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ค่ะ เลิศมากเลย